จำคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ไหมครับ
เกี่ยวกับคดีของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบ
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นฉุดไปข่มขืน
ผู้เป็นพ่อได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ
บอกว่าอยากเตือนภัยชาวสระบุรีบ้านเราอยู่ยากแล้ว
เหตุเกิดกับลูกสาวผมเองโดนวัยรุ่นฉุดไปรุมโทรมข่มขืน

เพราะว่ามีอบตนายหนึ่งพยายามที่จะเข้ามาเคลียร์เรื่องจ่ายเงิน
แล้วก็ไกลเกลี่ยจนท้ายที่สุดเนี่ยพ่อเนี่ย
พ่อของผู้หญิงที่ถูกข่มขืนไปชกกลุ่มวัยรุ่น

เหตุการณ์นี้นะครับเมื่อวานวันที่๒๙
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ยศาลได้มีการตัดสินแล้วนะครับ
กรณีเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปี ถูกกลุ่มวัยรุ่น เจ็ด คน
ลวงไปบรุมโทรมข่มขืนเหตุเกิดในร้านจำหน่ายสินค้า
ในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมปี หกหนึ่ง นะครับ
โดยหลังเกิดเหตุผู้เป็นพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายทราบเรื่อง
ก็ขอบุกไปดูหน้าของกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุด้วยความโมโห
แล้วก็เข้าทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์ในคืนนั้นยังมีญาติของผู้ก่อเหตุคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อบตที่มาขอเคลียร์มาขอเจรจามาขอจ่ายเงินให้หนึ่งหมื่นบาท
ขอให้เรื่องจบไปซะแต่ผู้เป็นพ่อยิ่งรู้สึกรับไม่ได้
กับการที่จะมาเอาเงินอุดปากยัดปากแบบนี้นะครับ
ก็เลยไม่ขอยอมความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ล่าสุดเนี่ยนะครับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสระบุรีมีคำพิพากษาในคดีดังกล่าวแล้ว
โดยพ่อของเด็กผู้เสียหายเปิดใจกับผู้สิทธิ์ข่าวของเราบอกว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ได้เดินทางไปฟังคำตัดสินของศาล บรรยากาศในห้องพิพากษานะครับ
จากวัยรุ่นทั้งเจ็ดคนที่ร่วมก่อเหตุซึ่งอยู่ในชุดนักเรียนทุกคนแล้ว
ยังมีพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนที่มีสีหน้าเศร้าสร้อยปนความตึงเครียด
ซึ่งความรู้สึกตอนนั้นนะความรู้สึกของเขาคือเขาอยากให้อภัย
เขาไม่ได้โกรธแล้วไม่ติดใจกับเด็กทุกคนแล้ว

โดยภายหลังจากฟังคำพิพากษาของศาลแล้ว
แล้วก็ไม่ได้เครียดแค้นกับกลุ่มวัยรุ่น
มาก่อเหตุกับลูกสาวของเขาอีกนะครับ
ผู้เป็นพ่อยังบอกอีกนะครับว่ามีโอกาสไปพูดคุยกับเด็ก
ระหว่างที่กำลังขึ้นรถไปสถานพินิษฐ์
แล้วก็บอกเด็กไปว่าไม่ได้โกรธแล้วนะ
แต่อยากให้เด็กทำตัวใหม่ทำตัวให้ดีขึ้น
เมื่อออกมาจะได้เป็นคนดีของสังคมนะครับ
เขายังเด็กอยู่อาจจะแบบที่ทำไป
เพราะอาจจะฤทธิ์ยาหรือความเมาเหล้าอะไรหลายอย่างอะไร
ผมเข้าไปคุยกับทางพ่อแม่เด็ก
ผมก็เข้าไปคุยประมาณว่าผมฝากขอโทษอะผม
ให้เขารู้ว่าผมไม่ได้โกรธแค้นอะไรเขาหรอก
ผมก็ขอโทษเขาขอโทษพี่ชายคนที่ผมตบหน้าไปที่ในคลิปนะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อะไรผมก็ฝากขอโทษอบตด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะตอนนั้นมันโมโหจริงแล้วผมก็คุยกับเด็กทั้งเจ็ดคนนั้นอะ
ว่า ผมก็ขอคุยอะขอคุยกำลังขึ้นรถกลับ กับสถานพินิษฐ์
ผมก็ขอคุยบอกว่าขอคุยแป๊บนึงได้ไหม
เขาว่าพวกเด็กพวกนั้นก็ยกมือหวัดดีผม
ผมก็บอกว่าผมไม่ได้โกรธแล้วนะ
แต่ถ้าอยู่ข้างในอยากให้ทำตัวดีออกมาจะได้เป็นคนดีจะได้จะได้แบบเป็นคนดีอะ

ซึ่งผู้เป็นพ่อนะในวันที่ไปฟังคำพิพากษาเรียบร้อยแล้ว

บอกว่าผมก็ให้อภัยเด็กพวกนี้แล้วนะครับ
ที่จริงแล้วเรื่องนี้ต้องเป็นอุทาหรณ์
มันอาจจะเกิดกับครอบครัวของใครก็ได้
ปล่อยประละเลยลูกหลานนะครับ
ขอให้อย่าให้ลูกหลานอยู่กับเพื่อนมากเกินไป

จนสุดท้ายก็ก่อคดีตามที่เห็นในข่าวอยู่ทั่วไป
และสุดท้ายครอบครัวก็มานั่งเสียใจในทีหลังนะครับ

ท่านต้องช่วยดูแลและเอาใจใส่ให้มากกว่านี้นะครับ

เยาวชนและครอบครัวจังหวัดสระบุรี

โดยวัยรุ่น หก คนแรกถูกตัดสินจำคุกนะครับ สามสิบหก ปี สามสิบหก เดือน
แต่ว่าสารก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเด็กทั้งหมดให้การรับสาภาพ
เหลือโทษสิบแปดปีสิบแปดเดือน
ขณะที่เด็กคนที่เจ็ดคนที่นั่งในที่เกิดเหตุ

ก็โดนโทษเหมือนกันนะครับ สิบแปด ปี สามสิบหก เดือน
สารลดโทษให้กึ่งหนึ่งก็เหลือเก้าปีสิบแปดเดือนนะครับ
แต่สารเห็นว่าทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปี

ไปอยู่ศูนย์ฝึกสถานพินิษฐ์จังหวัดลบบุรี
เป็นเวลาห้าปีสูงสุดเจ็ดปี

อาจจะได้ลดโทษอีกตามคำสั่งสารด้วยนะครับ